อันนี้นะคะมีผู้ที่กระทำความผิด
ตามพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติ
เกี่ยวกับการฉีกใบออกเสียงประชามตินะคะ

ซึ่งมีทั้งเจตนาและก็ไม่เจตนาด้วยนะคะ
หนึ่งในจำนวนที่เจตนานี่เกิดขึ้นที่เขตบางนานะคะ
และกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุก็ได้ส่งคลิปวิดีโอไปให้สื่อสำนักหนึ่งด้วย
และสื่อสำนักนี้ได้นำคลิปนี้ไปเผยแพร่นะคะ
ทำให้ตอนนี้ทางตำรวจกำลังพิจารณานะคะ
ว่าจะดำเนินคดีกับสื่อสำนักนี้หรือไม่ค่ะ
จากกรณีที่นายปิยรัฐจงเทพนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ฉีกบัตรออกเสียงประชามติที่หน่วยออกเสียงสำนักงานเขตบางนา
และถูกตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดี
ที่สถานีตำรวจนครบานบางนาเมื่อวานนี้
พลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วม
ผู้บังคับการตำรวจนครบานห้ากล่าวนะคะว่า
ตำรวจได้ตั้งข้อหากับนายปียรัฐสี่ข้อหาคือ
ความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติสองข้อหา
ประกอบด้วยฉีกทำลายบัตรและรบกวนขัดขวางการลงประชามติ
ความผิดตามคดีอาญาสองข้อหาคือ
ฉีกทำลายเอกสารทางราชการและทำให้เสียทรัพย์
แต่เนื่องจากผู้ต้องหาไม่มีพฤติการหลบหนี
อีกทั้งให้การรับสารภาพ
เจ้าหน้าที่จึงอนุญาตให้ประกันตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
อกจากนี้ยังดำเนินคดีกับผู้ถ่ายคลิปและผู้ติดตามอีกหนึ่งคน
เนื่องจากพิจารณาแล้วเห็นว่าเข้าข่ายจงใจกระทำความผิดตามพรบประชามติ
ข้อหารบกวนขัดขวางการลงประชามติ
ทั้งนี้ได้มีการแจ้งข้อหากับทั้งสองคนแล้วนะคะ
คดีนี้ตำรวจคาดว่าจะใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐานอีกประมาณ สามถึงสี่ วัน
ก่อนที่จะเสนอให้รองผู้บังคับการตำรวจนครบานห้า
ตรวจสอบสำนวนอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
หากยังไม่เรียบร้อยต้องมีการแก้ไข
แต่ว่าจะไม่เกินในกรอบเวลาตามกฎหมายที่กำหนดก็คือหนึ่งเดือนนะคะ
ก่อนที่จะยื่นฟ้องผู้ต้องหาต่ออายการและส่งต่อให้สารพิจารณา

เนื่องจากคดีนี้ไม่มีความซับซ้อนและมีความผิดที่ชัดเจนค่ะ
นอกจากนี้นะคะตำรวจได้ส่งโทรศัพท์มือถือของผู้ที่ถ่ายคลิปไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
ว่ามีการส่งคลิปการฉีกบัตรไปให้ใครบ้าง
และจงใจจะเผยแพร่หรือยุโยงส่งเสริมให้ฉีกบัตรในพื้นที่อื่นๆอีกหรือไม่
เบื้องต้นนะคะจากการตรวจสอบพบว่ามีการส่งคลิปไปให้กับสื่อมวลชนรายหนึ่ง
วันนี้ค่ะจะมีการพิจารณาว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือข้อกฎหมายอื่นๆหรือไม่ค่ะ